ของดิฉันบ้างดีกว่านะคะหลังจากที่ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว
บอกเลยว่างานชุกงานชุมงานเยอะมากนะจ๊ะสำหรับสาวบัวนารินทิพย์คุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีละครแนวใหม่ติดต่อมาเพียบเลย
และถือว่าเป็นการพลิกคาแรคเตอร์ครั้งสำคัญในชีวิตด้วยนะคะเร็วเร็วนี้ค่ะ
บัวเนี่ยจะมีละครแนวผีลี้ลับเรื่องมณีมรณะอ่า
หลังจากนั้นคุณผู้ชมจะโดดไปร่วมโปรเจกต์ซีรีส์เกาหลีรีเมคกับหนุ่มนนกุลค่ะ
รวมไปถึงละครแซ่บกับพี่ชอตสายทิพย์เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะ
ปกติเนี่ยน้องบัวเนี่ยเขาจะเล่นบทหวานแหววเท่านั้นนะจ๊ะ
แต่ถึงจะได้ร่วมงานกับหลายที่กับพระเอกหลายคน
แต่บัวก็ยังยินดีนะคะที่จะกลับมาจิ้นกับพระเอกคู่ขวัญ
อย่างพลนวัฒน์ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ความฮอตกับละครเรื่องพราวมุกมาแล้วนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องความแซ่บนี่ที่เห็นสาวบัวอัพลุคเซ็กซี่ขึ้นเนี่ย
เจ้าตัวบอกว่ายกให้ตอนที่ถ่ายแบบให้กับมาลัยไทยรัฐที่นั่นที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ยังไม่ได้คิดเปลี่ยนแนวมาสายแซ่บแต่อย่างใด
เดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องกันหน่อยจ้า
ก็ไปมาลัยไทยรัฐทุกคนก็แบบโอ๊ยแต่นั่นก็คือที่สุดของบัวแล้วนะ
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโหยจะเปลี่ยนคาแรคเตอร์หรือเปลี่ยนลุคไปแซ่บเลยอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะมีบ้างตามวาระโอกาสแฮปปี้นะคะโบถือว่าโชคดีมากที่แบบเหมือนพอมาเจอกองใหม่
เรื่องนั้นก็จะเล่นกับน้องนนกุลค่ะเป็นแบบรีเมคของเกาหลี
เอาล่ะเราจะได้เห็นหลากหลายบทบาทของน้องบัวมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมนะ
สายแซ่บเนี่ยสายแบบว่าหนังผีลี้ลับอะไรแบบนี้ต้องรอดูผลงานของน้องนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายบทบาทเข้ามาท้าทายในชีวิตมากเลย
ลูกน้องเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะอาจจะรับแต่บทแบ๊วหรือเปล่า

ฉีกทุกกฎไปบ้างนี่แหละมาลัยไทยรัฐตัดสายสดือให้เลย
เลิศค่ะเชื่อว่าบทบาทไหนก็เอาอยู่แน่นอนนะคะ
จากฝีม้าลายมือแล้วคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าแซ่บด้วยเรียบร้อยได้ได้ทุกบทบาทเลยละกันนะคุณผู้ชมค่ะ